รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

นี่แหละเออ นะ
นะนี่มาช่วยกันจัดของจัดร้านให้มันเรียบร้อย

ตอนนี้มีคนตามเนี่ยเจ็ดแปดคนแล้ว

อาทิตย์หน้ากูจะฉลองยี่สิบคนแล้ว

กูกำลังถ่ายลงแข่งกับโน้ตเชิญยิ้ม

ไงก็เห็นยืนเล่นมุกอยู่
รู้ซะก่อนเนี้ย ใช่อะดิ เอาเอาใช่เหรอ

ก็กำลังจะปล่อยมุกเออ เฮ้ย

อีกแล้ว นี่ไง เอามามา คำสั่งร้าน นี่นี่

ทันสมัยเนาะเออ

ก็ไม่รู้ชีวิตไม่เคยเหงามีเขาอยู่เสมอ

เนี่ย แหมเดี๋ยวนี้มีกวางเหลียวลงเหลียวหลังนะเจ๊

มานี่ นี่แน่ ฮะ โอ้ย นคร ถ่ายอย่างเงี้ยมันเชย

ไอ้ท่านี้ไอ้ท่านอนตายอะนอนตายอะ

เออมันต้องท่านั้น

ไปถ่ายแถวบ้านเบิร์ดดิ

ยิ่งสายๆอย่างเงี้ยนอนตายกันเกลื่อนเลย

เบิร์ด อันนั้นเพื่อนๆเราอะหมาตาย ฮะ
เอานอน ตาย ก็ ลงไปนอนตายสิ นอน นอนเดี๋ยวถ่ายนอนนอนนอน นอนตาย
ลองนอนดูซ้อมไว้ก่อนเพื่อเพื่อพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เราตายเออ ยังยังไม่ตาย
วังฟันขูดพื้นน่ะ มันยังตาย

มือนล่ะ เดี๋ยว เหมือนหน่อย ยังยังไม่เหมือนขอเนียนกว่านี้ขออีก ยัง ยังยังไม่ตายเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้

พี่วัด เอาถ่านที่เผื่อตาย
มันยังตายไม่เหมือน
แล้ว อุ้ย นึกว่า

คนคน แหม

กูตายกูก็ไม่กลัว ทำไมไม่กลัว

อะไรนะบัตรอะไร เฮ้ยบัตร บัตรสอสอ

ปอเปล่า เออ ไปทำงานเถอะ
เสียเวลาแยกย้ายไป ทำงาน ดีกว่าเอา เอ้ย
ถูกต้อง
คุณธงทองมกจกและคุณอู๊ดเป็น
ตอบ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณอา หวัดดี

โอ้ยินดีมากนี่ไม่เคยเจอตัวเป็นมาก่อนเลย

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

พัดลมก็ไม่มีจะบ้าตายอยู่แล้ว
ชอบอะไรที่มันเย็นๆเหรอ ใช่
เดี๋ยวผมพาไป เออพากูไปหน่อย

จะบ้าไปเบิร์ดกูยังไม่ตาย
ถ้าไม่แข็งบอกน้องนะ น้องมีช่องฟิต

อย่างนั้นไม่น่าเรียกช่องฟิตเลย

เออคุณสมบูรณ์ครับ ครับ

มันจะเป็นเย็นตะโฟไปไม่ได้
ถ้าไม่มีซอสปรุงรสเย็นตะโฟแบบนี้

เครื่องเย็นตะโฟสามแบบนี้แบบไหน

ทำไมอะ ผักบุ้งหลงเหลง

นี่คือปลาหมึกกรอบครึ่งกิโลกรัมฮะ
บอกได้เลยว่าเป็นปลาหมึกกรอบที่ราคาไม่แพงครับ

เปิดกี่ โมงคะพี่ที่ร้าน นะฮะ เปิด
อ่าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่โมงเย็น

นี่โอ้โห

แถวนั้นเขาติดหวานครับ

โอ้โหสไลด์บางแบบบางบางเฉียบ ครับผม อ๋อ
ลมแรงๆไงพัดลมแรงเนื้อ ปลิวปลิวทั่วร้าน
ผมบางทีมาเสิร์ฟเห็นจานแบบเนื้อบ
บางๆเนี่ยดูดีๆนะ ไม่ใช่กระดาษซับมันนะฮะเป็นหมูผมเอง ครับ เอออ๋อกินแล้วจะได้ย่อยง่ายๆ อะกลับมาที่เครื่องเย็นตาโฟค่ะ ครับผม ใช่ไม่ต้องห่วง
และนี่คือปลาหมึกกรอบครึ่งกิโลกรัมครับ

ผักบุ้งไทยครึ่งกิโลกรัมถูกที่สุด

ผมบอกแล้วไงมันต้องมีซอสนี่ไง
ซอสเย็นตาโฟขวดใหญ่แต่ว่าราคาถูก

อันนี้เบาหวานก็ไม่เป็นกินสบาย
แบงค์หวานมาเจอกัน สาย

เจ๊ อันนี้ถูกอันนี้ถูก เนี่ยเนี่ยอันนี้ถูก
พี่ธงพี่อู๊ดนี่คือคำถามข้อ

เครื่องเย็นตาโฟทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
คือในฐานะที่ผมแบบว่าก็เคยเดินจ่ายตลาด

เนาะเนื้อ สัตว์แล้วมันมันวิธีกรรมวิธีในการไปหา ค่ะ
จะเอามากรรมวิธีให้กรอบอีกอะไรอีก
หลายอย่าง เราว่าตัดอันนั้นทิ้งอันแรก

ผมจะบอกว่าผักบุ้งชนิดนี้ก็ไม่ใช่ราคาถูก

จริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยมันแพงเท่ากันหมดแหละ

พี่ธงแต่ยุคนี้ผักก็ราคาไม่ถูกนะ
ผักนี่คุณเห็นสลัดไหมแพงกว่าเนื้ออีก แต่มันคือเออ

ผักบุ้งเนี่ยมันวายได้แต่ไอเนี่ยเนี่ยขายได้ตลอด
หมายถึงมันหมด เออเสียง

เอางี้ว่าถ้าเกิดว่ามันออกมา แล้วอันนี้แพงกว่า
ถ้าอันนี้ถูกกว่า กูยอมถอดวิก อืม
ผมให้เขาตอบแล้วกันแต่ถ้าให้ผมตอบ
ข้อแรกผมให้เขา
ถ้าสมมุติว่าพี่อู๊ดมาคนเดียวแล้วต้องตัดสินใจตอบว่า
พี่จะตอบว่า เป็นซอสเย็นตาโฟ ผมจะตอบอันนี้
พี่ตอบว่าถูกสุดถ้าพี่ธงมาคนเดียวโดยที่ไม่มีพี่อู๊ด โดยไม่มี
ตอนนี้พี่มาสองคนคำตอบที่พี่จะตอบเพื่อให้ได้เงินแล้วได้ไปต่อในข้อ

ผักบุ้ง อะผมให้เขาข้อแรกข้อสองเป็นผมแล้วกัน พี่อู๊ดอะคะ เป็น

บ้องกับกุ้งนาง นี่ ก็ไม่รู้สินะ
เอาล่ะพี่ขาขอให้ผักบุ้ง
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เป๊กจะเฉลยที่ปลาหมึกกรอบค่ะพี่
ปลาหมึกกรอบที่พี่ไม่ได้เลือกนะคะน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม

ไหนดูสิ หกสิบ

เป๊กจะเฉลยที่ผักบุ้งที่พี่เลือก
คะ เงินทองไม่เท่าไหร่
ถ้าตกรอบตั้งแต่อันแรกมันจะอายเยอะ
ผักบุ้งไทยนะคะครึ่งกิโลกรัม

พี่ถอยไปค่ะ พี่คะ
นี่ผมเล่น รอบนอกกับคุณนะ ไม่ได้อ่าพี่ต้อง

ว่า ถ้าเกิดไอเนี้ยมันถูกกว่าอันนั้นอะ
กูให้สองพันนะอู๊ดนะ

ถ้าผักบุ้งแพงกว่าพี่ธงจะให้พี่อู๊ด สองพัน

ถ้าซอสเย็นตะโฟ

หนึ่ง อ้าว ธงธงลงเรือไง

นี่แป๊บเดียวก็ได้กำไรไม่เกินสามสิบปี

แต่งร้านสวยห้องน้ำสะอาดสะอ้าน

ตอนนี้ผักบุ้งอยู่ที่ราคาสิบเก้าบาท
ซอสเย็นตะโฟต้องแพงกว่า สิบเก้า บาทนะคะพี่ธงพี่อู๊ด
ถ้าเกิด ถูกกว่าขึ้นมาแล้วก็กลับบ้านนะคะ ยี่สิบ สอง
และซอสเย็นตะโฟราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า ยี่สิ
กูได้พันหนึ่ง

เอาไป มึงไม่ต้องมาเออมึงอย่ามาโม้ เออ

อะไรไม่เกินเมียกู เอ้ยรูปได้คำได้ แต่อย่าหมาแย่รู้

แต่ผ่านคำถามข้อแรกมาแล้วค่ะ

รับแล้วค่ะ สองพัน บาท โอเคได้ สองพันใช่ไหมเอาไปเลย สองพัน พี่
อันนี้เป็นของพี่ธง ของพี่ธงนะข้อหน้า จำนวนเงินเพิ่มขึ้นที่ ของเรา
คำถามข้อต่อไปค่ะมูลค่า สี่พัน

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
หลบทางหน่อยเดี๋ยวรถชนกระเทยครับ รถชนไม่กลัวกลัวรถระยอง เอ้ยสนุกจุงเบยเอ้ยรถชนคนยอ อุ้ยตลก อะไรอะหนีบมือ
ตลกซ้ายขวาเลยอะ อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในราย
การก็ชวนญาติพี่น้องหรือ
สนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้ ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่ง
ขันในรายการได้ที่ เฟซบุ๊คแก๊ง

แสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา